ทุกผู้ชมครับวันนี้เรามีเปิดแฟ้มคดีดังนะครับ
เป็นเรื่องราวของโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นเมื่อ ยี่สิบหก ปีที่แล้ว
วันนั้นช่วงเช้าเป็นเวลาเร่งด่วนประชาชนก็เดินทางด้วยเรือโดยสาร
เขาก็มาขึ้นเรือกันนะฮะมีผู้โดยสารโป๊ะท่าเรือพรานกเนี่ยมากันเยอะมาก
แล้วโป๊ะล่มนะครับทำให้มีผู้เสียชีวิตจำนวนมากติดตามในเปิดแฟ้มคดีดังครับ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยสามสิบแปด เกิดโศกนาฏกรรมโป๊ะท่าน้ำพรานนกเขตบางกอก
หลังมีผู้โดยสารกว่าหนึ่งร้อยคนลงไปในโป๊ะทั้งเพื่อแย่งกันขึ้นเรือโดยสารที่กำลังจะจอดเทียบโป๊ะ
และขึ้นจากเรือมาอยู่ที่โป๊ะ
โดยโป๊แห่งนี้ทำจากแท้งขนาดใหญ่เป็นทุ่นลอยน้ำมีแผ่นเหล็กเป็นพื้นรองรับ
ตัวโป๊ผูกกับเสากลมสองท่อนและเชื่อมต่อกับสะพานทางลง
เมื่อมีผู้อยู่ที่โป๊ะจำนวนมากทำให้น้ำหนักเพิ่มขึ้นเกินพิกัด
โป๊ะค่อยจมดิ่งลงทีละนิด
ผู้คนเริ่มส่งเสียงกรีดร้องความโกลหนเกิดขึ้นทันที
ผู้คนพยายามออกจากตัวโป๊ะยิ่งทำให้น้ำไหลเข้าทุ่นเร็วขึ้น
เพียงหนึ่งนาทีโป๊ะจมสุดใต้ผิวน้ำ
คนที่ว่ายน้ำเป็นกระโดดลงในแม่น้ำเจ้าพระยา
จากนั้นไม่นานเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็มาถึง
เข้าช่วยชีวิตคนที่ตกลงไปในน้ำได้อีกนับสิบชีวิต
แต่พวกเขาก็เจอกับอุปสรรคที่ไม่คาดคิด
เมื่อนักประดาน้ำถูกไฟช็อตจากสายไฟที่ต่อไปยังหลังคาของโป๊ะ
คล้ายกับกระบะเหล็กหรือเป็นเรือ
ทีนี้เวลามันจมลงไปแล้วเนี่ยครับ

ครอบผู้ประสบภัยเนี่ย ให้อยู่ด้านล่าง
ทำให้ไม่สามารถที่จะหนีนะครับหนีออกจากตรงนั้นได้
เป็นโป๊ะที่มีการเดิน สายไฟ
ใส่ไฟเข้าไปเพื่อให้เป็นสำหรับหลอดไฟ

โป๊ะนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นอุปสรรคในการทำงาน
คนที่พยายามจะช่วยเหลือผู้ประสบภัยแรกขึ้นมาเนี่ย
ก็ไม่สามารถช่วยได้เนื่องจากว่ากลัวถูกไฟฟ้าดูดด้วย
ทุกการช่วยเหลือถูกระดมมาที่นี่
ทั้งทหารเรือตำรวจน้ำ
และเจ้าหน้าที่กู้ภัยจากหลายมูลนิธิ
ช่วยกันงมร่างผู้ประสบภัยสี่รายจากใต้โป๊ะ
ทำให้เชื่อว่าบริเวณดังกล่าวยังมีผู้ติดอยู่อีกจำนวนมาก
ก่อนเจ้าหน้าที่นำร่างของผู้เสียชีวิตขึ้นมาได้สิบสองศพ
ในจำนวนนี้เป็นเด็กหญิงที่ยังสะพายกระเป๋าหนังสือ
ที่กลายเป็นสิ่งของที่ถ่วงทำให้เธอนั้นจมน้ำเร็วขึ้น
สร้างความสลดใจเป็นอย่างมาก
ภาพของเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆ สี่ห้า ขวบนะครับ
ถักผมเปียนะครับสะพายเป้กระเป๋าหนังสือเนี่ย

แล้วก็ เจ้าหน้าที่กู้ภัยเนี่ยก็คือช่วยขึ้นมาจากน้ำ
นะครับแล้วก็ ส่งร่างหนูน้อยคนนี้ขึ้นมา

รับตัวเธอขึ้นไปแล้วก็ ขึ้นไปด้านบน
อันนี้ก็เป็นภาพที่ที่สะเทือนใจที่สุด
ตลอดทั้งวันเจ้าหน้าที่พบร่างของผู้เสียชีวิต

หลังเกิดเหตุตำรวจสอบสวนหาผู้กระทำผิด
พบว่ามีบริษัทเอกชนได้รับสัมปทานโป๊ะ
มีกรมเจ้าท่าและกรุงเทพมหานครเป็นหน่วยงานภาครัฐที่กำกับดูแล
โดยพนักงานสอบสวนแจ้งข้อหากระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นเสียชีวิต
แต่หลังเกิดเหตุบริษัทเอกชนได้ชดใช้เยียวยาให้กับครอบครัวและผู้ประสบเหตุแล้ว
จนมีการถอนฟ้องเหลือเพียงกรุงเทพมหานครที่ต่อสู้คดีมาจนถึงชั้นศาลดีกา
กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ศาลแพ่งพิพากษาให้กรุงเทพมหานครชดใช้ผู้เสียหาย สิบสอง ราย เป็นเงินกว่า สิบสอง ล้านบาท
พร้อมดอกเบี้ยร้อยละ เจ็ดจุดห้า ต่อปีนับแต่วันที่ฟ้องเมื่อปี สองพันห้า
สร้างความดีใจให้กับผู้ประสบเหตุและครอบครัว
ที่สู้คดีมาเกือบยี่สิบปี